ส่วนใครที่เป็นสายกินสายเที่ยวนะคะคุณจะต้องฟิน
ฟินมากกับสถานที่ที่จะแนะนำต่อไปนี้ค่ะ
นี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่บ้านเกาะไผ่หมู่ห้าตำบลไร่ใหม่
อำเภอสามรอยยอดจังหวัดประจวบคีรีคันนะคะ
ที่นี่เขามีกิจกรรมนี่คุณดูเขาทำอะไรกัน
เขาล่องแพรกินหมูกระทะ
เอาจริงดิ กินหมูกระทะกลางน้ำอะ
เออไม่เคยกินอย่างนี้เลยนะคือมันได้บรรยากาศดีเหมือนกันเนาะ
เป็นการแบบว่าชมวิวรับลมหนาวในพื้นที่ทุ่งสามร้อยยอด
แล้วผู้ที่ไปร่วมทริปคุณสามารถล่องแพรชมบรรยากาศ
แล้วก็ทานหมูกระทะแบบอิ่มจุกในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ผมว่าคุ้มนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ต่อแพร่นะ
แพร่นึงนั่งได้สามถึงสี่คน
คุณคุ้มนะหมูกระทะด้วยอะนั่งแพร่ด้วย

บรรยากาศดีชิวมากเลยอะ
แล้วเขาจะมีหมูกระทะให้คุณหนึ่งชุด
มีน้ำอัดลมขวดใหญ่หนึ่งขวดและน้ำแข็งอีกหนึ่งกระติก
พร้อมกับคุณเนี่ยกินลมชมวิวชมนกชมไม้ส่องลิงสแหมบนภูเขา
รับลมหนาวเต็มอิ่มเป็นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแบบเต็ม

แล้วในช่วงค่ำคืนคุณสามารถนั่งแพไปชมหิ่งห้อยได้ด้วย
ตอนกลางคืนมีหิ่งห้อยด้วย มีหิ่งห้อยด้วยอะคุณที่ประจวบเนี่ยนะ
ใครสนใจอยากจะไปร่องแพร่แบบนี้แนะนำว่าคุณต้องทำการจองล่วงหน้านะคะ
ลิงลิงสมคุณไม่เคยเห็นลิงเหรอตกใจหมดเลย
ก็เปิดให้ดู อ๋อตกใจหมดเลยถ้าเห็นหิ่งห้อยเนี่ยเออนะ
แต่จริงอย่างนี้คุณเขาเปิดบริการเพียงแค่สามวันนะวันละหนึ่งรอบนะคะ
ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็นคือเขาจะล่องช่วงแบบก่อนพระอาทิตย์ตกนิดนึง
มันก็จะไม่ร้อนจัดจนเกินไปและอากาศดีบรรยากาศดีแล้วก็ได้กินหมูกระทะกลางน้ำแบบนี้ด้วย
แวะเวียนไปเที่ยวกันได้ใครสนใจจองก่อนนะคะจะได้เตรียมความพร้อมกันเนาะ